การรำโนราที่ถือว่าเป็นแม่ท่าคือท่าสิบสองแต่เดิมนั้นนายโรงเป็นผู้รำก่อนมีโนราอีกคนรำตามและเด็กๆที่ยืนดูอยู่รอบๆก็มักรำตามไปด้วย
โนราแต่ละคณะและแต่ละคนมีท่ารำสิบสองท่าแตกต่างกันไป
เช่นท่าแม่ลายกนกหรือท่าเทพพนมท่าราหูจับจันทร์หรือท่าเขาควาย ท่ากินนอน ท่าจับระบำ ท่าลงฉาก ท่าฉากน้อย ท่าผาลา ท่าบัวตูม ท่าบัวบาน ท่าบัวคลี่ ท่าบัวแย้ม และท่าแมงมุมชักใหญ่
ปัจจุบันแม่ธาตุที่เป็นแบบฝึกหัดโนราเบื้องต้นคือบทครูสอนบทสอนรำและบทประถม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน